หน้าไม่เอาไม่เอาอย่าทำนะ ได้ไหมครับพี่
อะไรข้างในมัน ได้ค่ะวันนี้หลังจาก

ใจกับคุณสรยุทธ์ยังไงคะ ไม่ทันแล้วแบบ
ก็จริงๆก็ให้กำลังใจพี่ยุทธกันมาโดยตลอดนะคะ
ในช่วงระยะเวลาของการต่อสู้

ที่เป็นทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
เราก็คอยให้กำลังใจพี่ยุทธมาโดยตลอด

คือถ้าถามความรู้สึกวันนี้ก็

และตัวยุทธเองก็คงจะเสียใจมากเช่นกัน
อืม

พิสูจน์ให้เห็น
ว่าไม่เคยมีพฤติกรรมที่จะไป

คือสิ่งที่พี่ยุทธพยายามจะต่อสู้ก็
คือ ในข้อ

ต่างฝ่ายต่างก็มีโฆษณาเกิน
ได้ส้มเกินในเวลาเดียวกัน

ต่างฝ่ายต่างเกินอยู่บนหลักการของ

ตกลงเรื่องการแบ่งเวลาโฆษณา

เมื่ออสมทโฆษณาเกิน
มันก็เป็นที่เข้าใจได้ว่า

สิ่งที่พี่ยุทธแกจะเจ็บปวดมาตลอด
ช่วงระยะเวลาการต่อสู้ที่ผ่านมาก็คือ

เบียดบังเวลาของอสมท.

อสมทมี ห้า นาที

ขายโฆษณาได้สองนาที

ที่เหลือของอสมทมาใช้

เกินห้านาทีมาโดยตลอด

ก็คือตัวเลข หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้าน

มันก็จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน

แกพยายามที่จะต่อสู้ว่า

โฆษณาเกินที่เกิดขึ้นเนี่ย

รายการโฆษณาที่ออกไปในแต่ละวันเนี่ยมัน

ถ้ามีการเกินเนี่ยวันสองวันก็ทราบอยู่แล้ว

มันมีการส่งคิวโฆษณาที่เกินเนี่ย

เกินต่อเนื่อง ห้าร้อย กว่าวัน

เป็นไปไม่ได้เลยที่จะปกปิด

ที่ผู้บริหารของ อสมทจะไม่ทราบ

จะสามารถปกปิดได้
และตามกระบวนการขั้นตอน
ของการส่งคิวโฆษณา
มันก็จะเหมือนกับมีระบบการตรวจสอบ

มันจะเป็นเรื่องที่ปกปิดไม่ได้

ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ที่อยู่ในข่าวก็คือ
เรื่องของเช็คหกฉบับ

มันมี ที่มาที่ไปอย่างไร

แล้วมันก็เป็นการจ่ายในลักษณะที่

ก็คือจ่ายแบบมีเศษสตางค์

จุดตรงนี้ว่าถ้าเกิดว่าจะทำทุจริตจริงๆอะ

พี่ยุทธก็พยายามจะชี้แจงต่อศาลว่าการจ่ายเช็คที่เกิดขึ้นมันเป็นการจ่ายเพื่อค่าช่วยประสานงานด้านการตลาด
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการปกปิดเลย
จริงๆช่วงหลังสุดมานี้ค่ะไบร์ทแอบดีใจที่ กรรมาธิการของสนช มีมติออกมา
ไร่ส้มก็เกิน อสมทก็เกิน แล้วก็ไม่ได้มีการปกปิด
ตอนนั้นไบร์ทยังรู้สึกแอบดีใจเลยที่ เรื่องที่พี่ยุทธพยายามอธิบายอย่างน้อยก็มีคนเข้าใจ
ก็คือกรรมาธิการของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็ทราบว่าเรื่องนี้พี่ยุทธนำขึ้นสู่ศาลเช่นเดียว
กันแต่ว่าก็แล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณา
มันก็จะเป็นสองสามประเด็นเนี่ยค่ะที่พี่ยุทธพยายามต่อสู้มาโดยตลอด
พวกเราทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วก็มีความหวัง
คือถ้าถามไบร์ทในแง่ของ การเป็นเพื่อนร่วมงานกับพี่ยุทธ
เป็นคนใกล้ชิด ไบร์ทก็รู้สึก เห็นใจ
เสียใจ แล้วก็รู้สึกเสียดาย
คือพี่ยุทธเป็นคนตั้งใจทำงาน เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเอง
และต่อคนดู ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่พี่ยุทธสอนพวกเรามาโดยต
ลอด ว่าเราต้องเคารพคนดู เราต้องรับผิดชอบต่อคนดู
ดังนั้นถ้าหากว่า พวกเราจะได้เห็นน้ำตาของพี่ยุทธเนี่ย
มันก็จะคือทุกครั้งที่พี่ยุทธพูดว่า พี่ต้องหยุดทำงานไป
เพราะว่าการทำงานมันก็คือชีวิตของพี่ยุทธ
บางครั้งประโยคที่พวกเราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยก็คือ น้องรู้ไหม
บางทีนะพี่ไม่อยากจะเปิดทีวีเลย เพราะพี่ไม่อยากเห็นรายการที่ตัวเองเคยทำ
แต่พี่ยุทธก็พูดกับไบร์ทไว้อะนะคะว่าในเมื่อเราต่อสู้เต็มที่แล้ว
ศาลตัดสินแล้ว เราก็ต้องอยู่ในกฎกติกา และ
ที่พี่ยุทธยืนยันมาโดยตลอดก็คือพี่ยุทธไม่เคยคิดที่จะหนี เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ พี่ยุทธแกก็แสดงให้เห็นว่าแกก็ทำอย่างที่แกเคยพูดเอาไว้ค่ะ